วันนี้หลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นแล้ว
ก็เป็นปกติที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันโอชา
จะลงมาข้างล่างแล้วก็ยืนอยู่ที่โพเดียมให้สัมภาษณ์สื่อ
วันนี้สื่อถามประเด็นกรณีที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ได้มีการเชิญตัวแทนทูตจาก สิบสอง ประเทศมาร่วมสังเกตการ
ในวันที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สนปทุมวันจำได้ใช่ไหมคะ
กระทรวงการต่างประเทศไปติดตามตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
อีกหนึ่งประเด็นที่วันนี้นายกตอบคำถามสื่อด้วย
หลายคนคล่องใจมากว่าเอ๊ะทำไมคุณธนทรจริงแล้วถือว่าเป็นพลเรือน
เป็นประชาชนคนทั่วไปไม่ได้เป็นข้าราชการทหาร

ก็ความผิดที่คุณธนทรทำไว้มันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้า
ตอนนั้นบ้านเมืองก็ยังวุ่นวาย
แล้วคำสั่งของหัวหน้าคอสชมันก็ยังไม่ออกมา
คุณจำได้ไหมมีฉบับหนึ่งที่ประกาศออกมาบอกว่า
ไม่ให้พลเรือนก็คือปลดแอบพลเรือน
ไม่ต้องไปขึ้นสารทหารเป็นการยกเว้นไปแล้ว

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะไม่มีผลย้อนหลังนะคะ
สิ่งที่นายกรัฐมนตรีอยากฝากไปถึงประชาชน

ขออย่าขยายประเด็นความขัดแย้ง
ให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามายุ่งเรื่องภายในประเทศนะคะ ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะ เรื่องของต่างประเทศก็คุยกันต่อไปให้เขาเข้าใจในเรื่องประเด็นเหล่านี้ด้วยนะครับ ก็ไม่อยากให้เอาอะไร
มาพันกันไปพันกันมาก็ต้องมองวัตถุประสงค์นะคนที่เชิญคนที่มาคนที่นำมาอะไรก็แล้วแต่ นะผมไม่อยากให้ คนไทยเนี่ยไปคล้อยตามมากนักอะนะเพราะว่าเป็นเรื่องของของกระบวนการธรรมของเราเองนะครับถ้าเราไม่ไม่เชื่อมั่น ไม่ยึดถือกระบวนการธรรมของเรามันก็เป็นโอกาส
ที่ใครจะแทรกแซงเข้ามา อีกหนึ่งอีกหนึ่งท่านที่วันนี้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะ

ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

ถือว่าผิดหลักทางการทูตและสหประชาชาติ
จริงแล้วลักษณะแบบนี้มันเป็นมารยาท

เพราะฉะนั้นใช้คำว่าขอความร่วมมือ
ขอความร่วมมืออย่าให้เกิดขึ้นอีก
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะเชิญตัวแทนเหล่านั้น

หรืออาจจะส่งหนังสือในการชี้แจงต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องที่นายธนทรจะต้องขึ้นสารทหาร

ก็ไปถามพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ให้คำตอบแบบนี้บอกว่าเหตุที่ต้องขึ้นสารทหาร

เพราะช่วงเวลาที่เกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่กฎหมายบังคับ

มันเป็นไปตามคำสั่งหัวหน้าคอสชในช่วงเวลานั้น

นายธนทรสามารถยื่นคำร้องต่อสาร
ขอเปลี่ยนสารได้นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของสารทหารว่า
จะอนุญาตให้โอนคดีได้หรือไม่นะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวการยื่นถอดถอนกรกตค่ะ

นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
นำรายชื่อประชาชน สามร้อยเก้าสิบเก้า รายชื่อไปยื่นต่อปปชค่ะ
เพื่อขอถอดถอนกรกตทั้งเจ็ดคน
จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูล
จากการจัดการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ขณะที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีต
สมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติเข้ายื่นหนังสือต่อผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ
ขอให้พิจารณาส่งต่อไปยังสารปกครองและสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย
ให้การเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นโมคะ
ในข้อกล่าวหาเดียวกับที่นายศรีสุวรรณจัญญาไปร้องต่อปปช.
ก็คือกกตจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ